นี่เป็นแยกที่มีสัญญาณไฟจราจรไม่ได้วัดใจอะไรแต่มันก็เกิดเหตุการณ์
รถเก๋งพยายามจะเร่งเครื่องให้ผ่านแยกไปแต่จังหวะเดียวกันมีซาเล้งขี่ตัดหน้ามา
แล้วซาเล้งเนี่ยคุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีขี่มาโดนชนเต็มแรงถึงขั้นกับเสียชีวิตเลยครับ
นี่ฮะรถเก่งคือมาแบบเต็มเหนียวเลยครับกำลังจะพุ่งข้ามไปแล้วจังหวะเนี่ย
พอโผล่ไปปุ๊บซาเล้งมาเลยชนตุ้มเข้าไปเสียงดังสนั่นทะไหลไปทั้งซาเล้
ทั้งรถเก๋งเนี่ยนะครับนะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายสระบุรี
ลมศักดิ์ขาล่องนะฮะที่บริเวณสี่แยกไฟแดงหนองไผ่ที่อำเภอ
ไผ่ที่เพชรชบูรณ์ครับนะก็ทำให้ในกิมอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นคุณตาที่ขี่ซาเล้งบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนรถเก๋งคันที่ชนเข้าไปก็พังยับเยินนะครับแต่ว่าคนในรถนั้นไม่ได้บาดเจ็บอะไร
คนขับคือทางด้านของนายชัยวัดเสือข้ามอายุสามสิบสามปี
แล้วก็นางสาวกันกนัดอารามพิบูลกิจอายุยี่สิบสี่ปีซึ่งนั่งมาด้วย
ทั้งสองคนก็ปลอดภัยไปถามคนขับเนี่ยบอกว่าผมก็ขับรถมามุ่งหน้าจะเข้ากรุงเทพ
จังหวะนั้นก็ผ่านสี่แยกปกติจู่ซาเล้งมาทางขวาตัดเลยเบรกไม่ทันชนเต็มแรง
พอชนเสร็จปั๊บเขาก็ไม่ได้หนีนะเขาก็จอดลงไปดูนะฮะ
คือตัวคนขับเองบอกว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมฝ่าไฟแดงหรือเปล่า
แต่จังหวะนั้นมันก็เหมือนจะไฟเขียวนะผมก็เลยไป
แล้วสังเกตดูฝั่งตรงข้ามของรถเก๋งเนี่ยฝั่งที่ซาเล้งมาทุกคันเขาจอด
แต่ลุงซาเล้งเนี่ยเขาเหมือนเขาพุ่งออกมาจากฝั่งที่ไม่ได้มีสัญญาณไฟอะนะ
ไม่ได้เห็นไฟอ่าไม่ได้เห็นไฟออกมาแกก็ตัดไปเลยนะ
ก็ทำให้รถเก่งที่ทางตรงมาก็ชนโครมเต็มแรงทำให้ลุงเขาเสียชีวิตเลย
เดี๋ยวตำรวจคงต้องมีการตรวจสอบหลักฐานภาพวงจรปิดแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ติเหตุสองเหตุการณ์นี้ต้องใช้คำว่าความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ